ล่าสุดนะครับจากเรือหลวงอ่างทองนะครับได้รายงานขึ้นมานะครับว่า
ได้พบ ผู้ประสบภัยนะครับ
ได้ช่วยขึ้นมาเรียบร้อยนะครับจำนวนหนึ่งนาย
นะครับก็คือพลทหารธนันยูแก่นศรียานะครับ

โดยที่ ได้รับจริงแล้วเนี่ย
เรือสินค้าชื่อภูมินาราซึ่งอยู่ห่างจากเรืออ่างทอง
เป็นคนพบ แล้วก็ได้ได้เก็บแล้วก็มาส่งให้กับเรืออ่างทอง
ตอนนี้อยู่ที่เรืออ่างทองเนี่ยปลอดภัยเรียบร้อยนะครับในสภาพที่เรียบร้อย
แล้วก็ล่าสุด เฮลิคอปเตอร์นะครับก็ได้มีการตรวจพบนะครับ
น่าจะเป็นคน นะครับน่าจะเป็นผู้ประสบภัยเพิ่มเติมแต่อันนี้ยังไม่ได้ยืนยันว่า
จะเป็นผู้ประสบภัยไหมนะครับแต่ก็จะเป็นน่าจะเป็นข่าวดี
แล้วก็ห่างจากจุดเกิดเหตุ ที่เรือสุโขทัยเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบ ไมล์นะครับก็ประมาณสัก สามสิบหก กิโลเมตร
ณขณะนี้เนี่ยนะครับพลนันยูเนี่ยคือคนล่าสุดที่เราช่วยขึ้นมา
ก็ยังทุกคนมีชีวิตรอดปลอดภัยแล้วก็สุขภาพดีนะครับ
พ้นขีดพวกที่สาหัสไปเมื่อวานนี้ก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่า
พ้นขีดอันตรายหมดแล้วนะครับนะครับมา
พวกข่าวลือต่างๆในโซเชียลนี่คือไม่ใช่ คือข่าวลือจริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วก็ไปใช้ความคิดตัวเองใส่เข้าไปด้วยเนี่ยผมยืนยันแล้วว่า ความจริงเนี่ย
หรือผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยซึ่งจะแถลงข่าวตอนน่าจะห้าโมงเย็นนี้

ก็ดีแล้วนะครับว่าน้องนักข่าวเนี่ยบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาพนี้จริงไหม
มีการ confirm ก่อนก่อนที่จะแชร์ไปทั้งหมดนะครับ
ก็คือเหตุการณ์การช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นเวลากลางคืนในภาพใหญ่ทั้งหมด
ยกเว้นเมื่อวานที่เรือหลวงกาบุรีหนึ่งรายกับ ที่วันนี้นะครับ

วันนี้คือสองรายเท่านั้นเองที่มีการช่วยในเวลากลางวัน

และสินค้าที่ช่วยมาเก็บขึ้นมาอะไรทั้งหมดนั่นน่ะ
ยืนยันว่าก็ไม่ใช่ในเหตุการณ์นี้นะครับ
นี่ล่าสุดจากทางท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลยืนยันว่ายังไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
มีผู้สูญหายที่กำลังหากันเพิ่มเติมและ
ณขณะนี้เจอเพิ่มหนึ่งนายนะครับทุกผู้ชมครับ
รายละเอียดต่างๆความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ตรงนี้เนี่ย
นาฬิกาผู้บัญชาการฐานเรือจะแถลงข่าว
เดี๋ยวท่านรอฟังพร้อมกันผมก็ถามไปยังท่านโฆษกองทัพเรือท่านก็ยืนยันนะครับ
ท่านผู้ชมก็ถามเข้ามาเยอะนะฮะเดี๋ยวช่วงข่าวเย็นไทยรัฐท่านได้ติดตามฟังแน่ๆนะฮะ
อาจารย์อนันโยฮะ คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยพอมีข้อมูลเรื่องเสื้อชูชีพบนเรือไม่พอ
เนื่องจากกำลังพลประจำเรือลำนี้เนี่ยเรือหลวงสุโขทัยคือเจ็ดสิบหกนาย
แต่ช่วงที่ไปภารกิจที่จะไปชุมพรจากสัตหีบไปชุมพรเนี่ยเขารับเพิ่มมาสามสิบนาย
แต่วันนี้ทาง แม่ทัพ ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะครับ
ว่าเสื้อชูชีพเนี่ย เพียงพอนะฮะมีครบ แต่ว่ามีสองแบบ
คือแบบเสื้อกับสองคือแบบห่วงยาง
ตัวสูงตามแรงคลื่นแล้วตกลงมากระแทกผิวน้ำเนี่ย
มันอาจจะมีการกระจัดกระจายหรือเป็นภาวะวิกฤต
อาจจะเกิดเหตุฉุกระหุกฉุกเฉินอะไรพวกนี้ฮะ

คือก็เป็นไปได้นะครับอย่างที่ท่านท่านผบกรพูด

คือตอนนี้เราเรายังไม่ทราบแน่นอน
สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือต้องมีการสัมภาษณ์ผู้
รอดชีวิตแล้วก็ดูดูขบวนการการเอาคนขึ้น
ตั้งแต่ออกมาจากสัตหีบว่ามีการโหลดอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่า
เพียงแต่ว่าชูชีพเนี่ยถ้าถ้าจะโดยหลักแล้วเนี่ย

อย่างน้อยที่สุดเราควรจะมีชูชีพให้ครบทุกคน
เพราะว่าชูชีพเนี่ยมันพันอยู่กับตัว
ถ้าเราจะรอดได้เนี่ยเรากระชูชีพก็จะพยุง
แต่ห่วงยางเราต้องเราต้องกอดเอาไว้ถ้าเราหมดแรงปุ๊บ
มันก็ลอยลงไป

เราต้องต้องหาผู้ที่ศูนย์หายอยู่อันนี้คือภารกิจหลักก่อนเลย

ใช่แต่โดยหลักการคือควรควรจะมีชูชีพครบทุกคน
อย่างน้อยเกินจำนวนที่คนที่จะขึ้นไป

เขาจะเตรียมข้าวให้พอจะได้เตรียมชูชีพให้พอ
ตอนนี้มันเป็นขบวนการของมันอยู่แล้ว
นะฮะแต่แต่เราไม่แน่ใจว่า

กระจายไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน ใช่เป็นไปได้หมด มันก็เป็นไปได้
ทัพเรือภาคหนึ่งท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคหนึ่งบอกอะ ก็ลอยไปไกลเหมือนกันนะ
ใช่ครับคือจริงฟังแล้วมันมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนะ
ข่าวดีคือเราเจอคนที่ใส่ชูชีพแล้วยังลอยได้

ทะเลเนี่ยคือแบบคือแปลว่าพัดกระจัดกระจายไปค่อนข้างมาก
ดังนั้นสิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มเติมเนี่ยคือเราอาจจะต้องระดมศักยภาพอากาศยานมากขึ้น
ซึ่งมีศักยภาพในการกู้ภัยสูงแล้วก็
แล้วก็มีลำหนึ่งที่เคยใช้ตอนหมูป่าด้วยมีห้องพยาบาลมีอะไร

เพราะว่าพื้นที่การค้นหาเนี่ยน่าจะต้องขยายให้มากกว่านี้แล้ว
ครับ หลังจากเสร็จภารกิจตรงนี้เนี่ยเราค้นหาผู้ที่สูญหาย
เราภาวนาขอให้เจอได้ครบทุกคนปลอดภัยทุกคนเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ย เหตุการณ์ในครั้งนี้ มันเป็นกรณีศึกษาไหม

ใช่ต้องเราต้องวิเคราะห์อย่างแรกก็คือว่าเรามีขบวนการมี ทฤษฎี
มีการปฏิบัติถูกต้องตามตามสิ่งที่มันควรจะเป็นไหม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขบวนการการควบคุมความเสียหาย
เพราะว่าปกติเรือลบเนี่ยลูกเรือต้องฝึก
โดนระเบิดโดนจรวดเนี่ยต้องปิดกั้นให้ได้ไม่ให้มันเสียหายไม่ให้เรือจม
โดนน้ำเข้าจากคลื่นเนี่ยก็ทำต้องทำเหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าทำครบแล้วหรือยัง
มีอุปกรณ์พร้อมไหมใช้งานได้ไหมเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟต่าง
ถ้าทำทุกอย่างครบแล้วเนี่ยแต่คลื่นมันแรงจริงก็โอเคถือว่าเป็นความโชคร้าย
แต่ถ้าเกิดว่าขบวนการมันไม่ครบจริงเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเราจะฝึกคนยังไงต่อไป
ให้ให้มีศักยภาพปิดแก๊ปหรือว่าถ้าอุปกรณ์ไม่พอ
ก็ต้องมาดูว่าอุปกรณ์อะไรต้องเพิ่มเติมหรือว่าถ้ามันไม่พร้อมจากการเสียหายเนี่ย
ก็ต้องมาดูว่าถ้ามันเสียหายแบบนี้เราควรจะปล่อยเรือออกไปไหมในอนาคต

การซ่อมบำรุงอาจารย์หรือว่าปกติเขาก็มีวงรอบของเขาอยู่แล้วโดย ใช่ครับ
ใช่ครับเรือรบเหมือนเหมือนรถเราต้องเช็คระยะทุกหกเดือน
เรือรบก็เช่นเดียวกันอาจจะทุกสองปีอะไรประมาณนี้ก็ว่าไป
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เชื่อมโยงแต่ว่าผมก็ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่ง
คือว่าพบทรท่านที่แล้วเนี่ยท่านท่านพูดกับประชาชนเลยล่ะว่า
กองทัพเรือช่วงหลังมีปัญหาในการซ่อมบำรุงพอสมควร
เพราะว่างบประมาณหายไปเยอะจากภาวะโควิด
บกทำให้เรือและอากาศยานหลายรายการเนี่ยไม่ได้ถูกรับการซ่อมบำรุง
ตอร์ปิโดนะฮะกำลังเตรียมจะเข้ารับการปรับปรุงอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมบำรุงไปด้วย

เราก็ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้
หรือว่าอุปกรณ์ที่ในการใช้ในการรับภาวะวิกฤต

ซึ่งอันนี้ต้องหลังการสอบสวนเนี่ยเราจะต้องรู้
เพราะเราก็มีมีเรือที่เป็นทั้งเรือใช้งานหรือว่าเรือรบหรือเรือไม่รบ

ใช่ครับคือกองทัพเรือมีเรือหลายลำมาก
ครึ่งร้อยเกินนั้นแต่ว่าเรือเรือที่ถือว่า
จริงเรือหลวงสุโขทัยถือว่าเป็นเรือที่มีศักยภาพสูงที่สุดลำหนึ่งของกองทัพเรือนะฮะ
ฟังดูเนี่ยอายุสามสิบห้าปีเนี่ยมันดูเก่าแต่อุปกรณ์ข้างในไม่เก่าเลยนะครับ

เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยทำงานรบได้สามมิติ
คำว่าสามมิติคือผิวน้ำใต้น้ำแล้วก็บนอากาศ

ใช่ครับแล้วก็ในกองทัพเรือไทยมีอยู่แค่ห้าลำเท่านั้นเอง

ดังนั้นเนี่ยการที่เรือหลวงสุโขทัยหายไปเนี่ย
คือการขาดหายไปของกำลังลบระดับสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทัพเรือไทยเลย

อันนี้ผมเรียนเรียนด้วยความเคารพผมจำไม่ได้แล้วตอนจัดหา
เพราะมันสามสิบกว่าปีแล้วแต่ให้ประมูลให้ประเมินมูลค่าตอนนี้

ซ่อมราคาเผลอจะพอกับซื้อใหม่

ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น

ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง